ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดยังไม่มีใครในใจ
แต่ก็กำลังรอรักอยู่จะพบคนดีน่าสนใจในที่ทำงาน
มีเหตุให้เห็นใจกันถ้าเริ่มรักกันในช่วงเวลานี้
รักจะสุขงอมสุดชื่นยืนยาวเต็มที่
คนมีคู่หรือคู่ครองจะช่วยให้ท่านมีความสุขและแจ่มใส
สุขภาพระวังเรื่องไข้เจ็บปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
แต่จะมีโชคดีคือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ
ให้ความสนับสนุนด้วยความเห็นใจช่วยเหลือแก้ปัญหาต่างให้ท่าน
การเงินรายได้ยังดีอยู่จนถึงปลายเดือนหรืออยู่ไปได้ตลอดสิ้นเดือน
ท่านมีโอกาสหาเงินได้คล่องจนถึงวันที่ ยี่สิบหก
คนที่เคยลำบากจะมีฐานะมั่นคงขึ้นหรือมีช่องทางหารายได้มากขึ้น
บางท่านมีโอกาสดีอยู่บ้างในการเสี่ยงโชค
การงานมีการเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานได้บ่อย
คำเตือนว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจา
งานยังไม่ค่อยราบรื่นต้องการสมาธิและความอดทนมาก
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์